สื่อสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยภาพถ่ายทางอากาศนะคะว่าจีนนั้นได้มีการติดตั้ง
แท่นยิงขีปนาวุธค่ะบนหมู่เกาะสแปรดลี่นะคะ
ทำให้สถานการณ์ที่ทะเลจีนใต้มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าทางการจีนออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าเป็นเพียงการสร้างข่าวของสื่อชาติตะวันตกเท่านั้นค่ะ
ที่แสดงให้เห็นว่าจีนได้มีการติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธจากพื้นดินสู่อากาศ
จำนวน แปด เครื่อง พร้อมด้วยระบบเรดาร์บนเกาะวูดดี้หรือที่จีนเรียกว่าเกาะหยงซิง ในหมู่เกาะพาราเซล
ซึ่งเป็นเขตที่มีข้อขัดแย้งเรื่องสิทธิการครอบครองระหว่างจีนกับไต้หวันและเวียดนาม
รายงานข่าวระบุนะคะว่าภาพถ่ายดาวเทียมชุดนี้
เทียบกับภาพถ่ายเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บริเวณดังกล่าวยังเป็นชายหาดที่ว่างเปล่าไม่มีการติดตั้งยุทโธปกรณ์ใดๆ
ด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมไต้หวันยืนยันว่ามีแท่นยิงขีปนาวุธจำนวนหนึ่ง
ถูกส่งเข้าไปที่เกาะวูดดี้ตามที่เป็นข่าว
ขณะเดียวกันนางสาวไฉอิงเหวินว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวัน
ก็บอกว่าขณะนี้สถานการณ์ในทะเลจีนใต้กำลังร้อนระอุ โดยเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายควรให้ความสนใจ
และขอให้ทุกฝ่ายหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ อดทน และอดกลั้นค่ะ
ขณะที่ทางการจีนนะคะก็ออกมาตอบโต้ว่าเป็นการสร้างข่าวลือของสื่อตะวัน
เรือแถบน่านน้ำทะเลจีนใต้ นอกจากนี้นะคะ
ยังมีเรื่องที่จีนติดตั้งระบบพยากรทางอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็รวมถึงมีการสร้างสถานที่หลบภัยรวมทั้งให้ความช่วยเหลือฉุกเฉิน
สำหรับเรือประมงในทะเลจีนใต้ โดยจีนจะเดินหน้าขยายบทบาทที่สร้างสรรค์
แล้วก็คอยช่วยเหลือประชาคมระหว่างประเทศด้วย